กลับมาติดตามความคืบหน้าข่าวใหญ่นี้กรณีเพื่อนฆ่าเพื่อนนะครับ
กรณีของนางดารันแพรลอยอายุห้าสิบแปดปีหรือว่าป้าอ้อยหรือว่าเรียกเจ๊อ้อย
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนมหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี
คือจริงหายตัวไปตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
ญาติออกตามหาท้ายที่สุดแล้วนะฮะมีการสอบปากคำเพื่อนสนิทของป้าอ้อย
นั่นก็คือนางวิลาวันแสงประดับเพชรหรือว่านางสาวชื่อเล่นเธอนะ
เป็นเพื่อนร่วมงานที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรีนี่แหละฮะ
สุดท้ายนะยอมรับสาภาพว่าร่วมกับนายกอล์ฟหรือว่านายนิติจุนสำราญ
ฆ่ารัดคอป้าอ้อย ฆ่ารัดคอเพื่อนบนรถ อืม
พฤติการแบบนี้ครับไปรับป้าอ้อยมาจากปั๊มน้ำมัน
เมื่อกี้เห็นมอเตอร์ไซค์ของป้าอ้อยมาออกจากมหาวิทยาลัย

หลังจากนั้นนัดกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่กาญจนบุรี
นายก๊อฟกับนางสาวอยู่ด้วยกันบนรถ
ให้ป้าอ้อยขึ้นมานั่งด้านหน้าฝั่งผู้โดยสาร
จากนั้นนะคุณก็มีการใช้เชือกรัดคอป้าอ้อย

ท้ายที่สุดนะชี้จุดทิ้งศพจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ไปพบศพเรียบร้อยแล้ว
แต่การสอบปากคำนายก๊อฟกับนางสาวให้การไม่ตรงกันครับ
นางสาวก็ให้การว่านายก๊อฟเป็นคนฆ่ารัดคอ
ส่วนนายก๊อฟก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่ารัดคอ

ก๊อฟนั่งอยู่ข้างหลังก๊อฟนั่นแหละเป็นคนรัดจากข้างหลัง
แต่ก๊อฟบอกว่าก๊อฟไม่ได้เป็นคนรัดไม่ได้เป็นคนฆ่า
คุณผู้ชมฮะแต่คุณผู้ชมตำรวจเขามีหลักฐานชัดเจน
เดี๋ยวบ่ายสองวันนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด

ส่วนสาเหตุที่ฆ่าก็คือฆ่าล้างหนี้
เพราะว่ามีการหลอกให้ป้าอ้อยไปดาวน์รถให้นางสาว

ขายต่อสุดท้ายป้าอ้อยเป็นหนี้ป้าอ้อยถูกทวงถามค่ารถใช่ไหม

แล้วป้าอ้อยก็ถูกฆ่าปิดปากนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เมื่อเช้าเนี่ยตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีเรียกสอบปากคำอีกคนหนึ่งเพิ่ม
ก็คือสามีของนางสาวตามคำให้การที่นางสาวอ้างว่า
หลังจากนัดเจอกับป้าอ้อยที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภอลาดย่า
ได้ให้สามีนำรถจักรยานยนต์ของป้าอ้อยกลับไปเก็บไว้ที่บ้านพักในอำเภอท่าม่วง
สามีของนางสาวให้การแบบนี้ครับ
ว่าก่อนหน้านี้นางสาวมีปัญหาเรื่องหนี้สินและเคยปรึกษากับสามีมาตลอด
จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุนางสาวเคยเปลยกับสามีบอกว่า
อยากเก็บคนจังเก็บคนจังหมายถึงอะไร
เหมือนอยากฆ่าคนอยากเก็บเลย
แต่สามีไม่ได้สนใจคำพูดนั้นคิดว่าพูดเล่นนะครับ
และช่วงหลังนางสาวมีความเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด
และพยายามปกปิดอะไรบางอย่างซึ่งสามีก็ไม่กล้าถาม
คุณผู้ชมฮะอีกความคืบหน้าหนึ่ง
ด้านของคุณระพีชำนาญเรือจำคนนี้ได้ไหม
ก็ประสานยุติธรรมจังหวัดไปพบครอบครัวของป้าอ้อยผู้เสียชีวิต
คุณระพีเปิดเผยบอกว่านี่ทั้งหมดทั้งมวลของการฆ่าปิดปาก
มันอาจจะเกิดจากขบวนการหลอกเหยื่อดาวรถป้าอ้อยตกเป็นเหยื่อ
โดยพุ่งไปที่เหยื่อที่เดือดร้อนต้องการใช้เงิน
มีสามรูปแบบนะหนึ่งเหยื่อยินยอมเพราะต้องการเงินด่วน
อาจจะได้รับเงินก้อนไง ใช่ก็คือให้เจ๊อ้อยอะจริงตั้งแต่ต้นเลย
เรื่องราวนี้เขาเหมือนกับเจ๊อ้อยเนี่ยไปดาวน์รถดาวน์รถเสร็จให้เงินหลักแสน
เป็นเงินก้อนบางคนต้องการเงินไง เจ๊อ้อยอาจจะได้เงินตรงนี้
แต่พอดาวน์รถมาแล้วอีกฝ่ายเอาไปขายเอาไปขาย
แต่เจ๊อ้อยตกเป็นอะไรนะ เป็น ลูกหนี้ เออนะครับ รูปแบบนี้นายทุนก็จะออกค่าดาวน์รถให้ เป็นลูกหนี้ไปแล้วอา
เพื่อนำไปขายต่อแล้วก็ได้ส่วนแบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถ
ส่วนรูปแบบที่สองนะนายทุนจะให้นายหน้าไปชวนเหยื่อ
โดยออกอุบายว่าจะจ่ายค่าผ่อนรถให้เกินจริง สองถึงสามพัน บาท
ก็เอาเงินส่วนเกินเอาไปให้เป็นแรงจูงใจ
แต่สุดท้ายรถเหล่านี้ถูกเอาไปขายต่อหนีหายไปเหยื่อก็ตกเป็นหนี้
รูปแบบที่สามคือนายทุนจะจ้างเหยื่อด้วยเงินก้อนหนึ่ง
เพื่อใช้ชื่อในการดาวน์รถพร้อมกับเสนอเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้
เมื่อเอารถไปขายได้แต่เมื่อได้รถมาแล้วนายทุนหนีครับ
เหยื่อก็จะแบกภาระคือเป็นหนี้เหมือนกัน
ซึ่งในเคสป้าอ้อยคงอยู่ในขบวนการสามรูปแบบนี้แหละ
จนสุดท้ายป้าอ้อยเป็นหนี้และถูกฆ่าล้างหนี้นะครับ
ตรวจสอบไม่ยากเพราะว่าต้นปีป้าอ้อยไปดาวน์รถมาสามคัน
อันนี้ข้อมูลจากตำรวจนะเบื้องต้นก็พบว่าไม่มีการผ่อนชำระค่างวดเลย
ซึ่งนายระพีบอกว่าตรวจสอบได้ว่ารถทั้งสามคันยังอยู่หรือไม่
และมีใครเป็นผู้ค้ำประกันจะหาความเชื่อมโยงไปถึงนายทุนได้ฮะ
ส่วนเคสของป้าอ้อยจะเข้าแบบนี้หรือไม่นะครับ
อันนี้อยู่ที่แนวทางการสืบสวนสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจมันก็ไม่ยากนะครับ
เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยรถสามคันที่ป้าอ้อยไปดาวมาเนี่ยหนึ่งยังอยู่หรือไม่
สัญญานะครับที่เช่าซื้อนะครับมีใครเป็นผู้ค้ำประกัน
เราก็จะรู้แล้วเราก็พอจะเชื่อมโยงได้แล้ว
การหลอกดาวน์รถนะครับก็จะมีประมาณสามกรณีเป็นเพียงการสันนิษฐานของผม
เพราะว่าป้าอ้อยมีการไปออกรถไว้สามคันนะครับเมื่อต้นปี
แล้วก็มีบินใบเสร็จเนี่ยมาเก็บนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการส่ง
นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าไม่ยากนะครับ

ตำรวจภาคเจ็ดเนี่ยจะแถลงปิดคดีนะครับ ค่ะ